เรื่องของความคืบหน้ากรณีฆ่าน้องหญิงสาวธอม

ซึ่งล่าสุดนะคะตำรวจนครบานก็จับกลุ่มกำนันคนดัง
ซึ่งเป็นคนสนิทของผู้บงการได้นะคะ
โดยพบว่าได้รับเงินส่วนแบ่งเป็นรับเงินว่าจ้างมา
แล้วก็ไปหาทีมงานไปสังหารต่อไปด้วย
นายสนองสมสิทธิ์กำนันตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นี่แหละค่ะถูกตำรวจควบคุมตัวมาสอบปากคำที่กองบังคับการสืบสวน
หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันจ้างวานค่า
นางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์หรือหญิง สาวทอมนักร้องร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านพุทธมณฑลสายสี่ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เป็นผู้สอบปากคำนายสนองนะคะนายสนองยอมรับสารภาพว่าสนิทสนม
กับพันตำรวจเอกอำนวยพงศวัสดิ์อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรบ้านโป่งเป็นการส่วนตัว แล้วถูกขอให้ติดต่อว่าจ้างทีมงาน
อุ้มสาวธอมในราคา สองแสน บาทจากนั้นนายสนองก็ไปติดต่อทีมงานนะคะ
ก็คือจะติดต่อนายนิวัฒน์สวยทองหรือโจ๊กที่ถูกจับกลุ่มไปแล้วก่อนหน้านี้
ให้รับงานอีกทอดหนึ่งเพื่อไปจัดหาทีมงาน
ส่วนนายสนองรับส่วนแบ่งไปหกหมื่นแล้วก็แยกย้ายกันนะคะ
ไปชมภาพช่วงที่นายสนองรับสารภาพกันค่ะ
ผู้กำกับจะรู้ได้ไง ขอดูกันหน่อย แอบอ่านในเฟซ คือ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะ เท่าที่เรารับทราบมา
ที่ภูมิกับพูดให้เราฟัง นั่นแหละเหยียดหยาม
เกี่ยวกับเรื่อง ของส่วนตัวนะ
ก็ดูถูกดูแคลนว่า นะขนาด ใหญ่กว่า ของเทียมนะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่
ที่ เขาเคยโทรมาขู่ไหมได้ยินไหม ว่า

นี่เป็นต่างๆที่ดำเนินการ
ค่าใช้จ่าย ครับ ทั้ง
ให้ใคร ให้โจ๊กหมด ให้โจ๊กหมดเลย
พลตำรวจโทสานิตกล่าวด้วยว่านอกจากเรื่องดูถูกอดีตผู้กำกับบ้านโป่งในเรื่องส่วนตัวผ่าน เฟซบุ๊ก นี่แล้วนะคะ
ยังมีเรื่องการโทรศัพท์ไปเยาะเย้ยและถามหานางสาวกันนิกาหรือดาวเนี่ยนะคะเป็นคนสนิทของอดีตผู้กำกับ
ในลักษณะเหมือนหึงหวงทวงคืนนางสาวดาวด้วยก็เป็นประเด็นเป็นปมปัญหานี่นะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องยืมเงิน สี่ห้า ล้าน ทางอดีตผู้กำกับโรงพักบ้านโป่งยืนยันกับทีมสังหารนะคะ
บอกว่า เอาเงินนางสาวดาวไประหว่างที่คบหากันแต่ส่วนพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาก็ไม่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะว่า
ลูกสาวหรือว่าน้องหญิงเนี่ยจะทำแบบนี้ขณะที่เรื่องนี้นะคะอยู่ระหว่างการสอบสวนนายสนองเพิ่มเติม
เพราะว่าตำรวจเพิ่งเพิ่งจะควบคุมตัวมาส่วนประเด็นขั้นตอนลงมือสังหารสาวทอมมีการระบุว่า
ใช้วิธีทรมานด้วยการใช้ผ้ามาขันชะเนาะที่ลำคอเรื่องนี้ต้องรอสรุปคำให้การแล้วก็รอผลทางนิติเวช
อีกครั้งหนึ่งว่าจะสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรนะคะ แม่ก็บอกว่าไม่เชื่อว่าลูกจะติดการพนัน
ไม่เชื่อว่าลูกจะเอาเงินเข้ามาสี่ห้าล้านเพราะที่โอนให้ก็ประมาณสี่ห้าหมื่น
ลูกก็ทำงานบริสุทธิ์ใจอะเนอะร้องพงร้องเพลงไปนะฮะ
รอผลตรวจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ผลในการสอบสวนต่างอีกด้วยค่ะ